ที่ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างที่สุดก็เป็นที่
การเทศกาลกินเจที่เยาวราช

นี้นะครับถือได้ว่าเป็นการเปิดมิติใหม่นะครับ
เพราะว่าทุกปีก็จะมีสีสันที่แตกต่างกันไปนะครับ
ปีนี้ครับที่บริเวณซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติบนถนนเยาวราช
มีพิธีเปิดประเพณีงานเจเยาวราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด

ปีนี้จัดภายใต้แนวคิดเบิกบุญฟ้าใหม่

เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว

ภายในงานมีกระบวนแห่รถบุพชาติ

การประดับตกแต่งสถานที่ไปด้วยทงสีเหลือง
รวมถึงบูธจำหน่ายอาหารเจปรุงสำเร็จอีกมากมายครับ
ทั้งอาหารจำพวกเส้นไม่ว่าจะเป็นขนมจีน

นอกจากนี้ยังมีลาบเจ ลาบเห็ด และ เต้าหู้ทอดนะครับ โอ้ โห
รวมมากกว่า หนึ่งร้อย ร้านค้าครับ
เพื่อรองรับประชาชนที่หลังไหลเข้ามาในงานครับ
พูดขนาดนี้แล้วนี่จะพูดถึงไฮไลท์ของงานด้วยนะ

เพราะว่าทางด้านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครพลตำรวจเอกอัศวินนะคะ
มาผัดหมี่รวมมิตรมังกร
แล้วกระทะที่ใช้ผัดนะคุณเป็นกระทะยักษ์ค่ะ

เส้นผ่านศูนย์กลางของกระทะเกือบสองเมตร
แล้วคิดดูนะพวกวัตถุดิบต่างเอามาจากแบบพัฒนาคารเลย
แล้วก็ต้องเป็นวัตถุดิบที่เป็นมงคลด้วยนะคุณนะอย่างเช่น
อย่างเช่นหมี่ซั่วอย่างนี้เห็ดหอมฟองเต้าหู้
เห็ดหูหนูถั่วงอกแครอทแปะก๊วยกะหล่ำปีเม็ดมะม่วง
ทั้งหมดผ่านกระบวนการคือคัดสรรมาอย่างดี
เพื่อให้ได้ผัดหมี่ที่ดีต่อสุขภาพ
แล้วเมื่อวานพอผัดเสร็จแล้วก็แจกจ่ายกับประชาชน
ที่มาร่วมในพิธีเปิดเป็นพันจาน

ค่ะ ซึ่งประเพณีงานเจเยาวราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เนี่ยนะคะ จะจัดไปจนถึงวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมนี้นะคะ
ซึ่งผู้จัดงานก็คือทางสภาวัฒนธรรมเขตสัมพันธวงศ์
ร่วมกับสำนักงานเขตสัมพันธวงศ์ค่ะ
แล้วก็คาดว่าจะมีเม็ดเงินสะพัดมากกว่า ห้าร้อย ล้านบาท
คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้มีข้อมูลทางด้านสาธารณสุขสักหน่อยหนึ่งนะครับ

การรับประทานผักผลไม้การทานเจนในช่วงนี้ก็ส่งผลดี
จากจิตใจแล้วส่งผลดีต่อร่างกาย
เพราะว่าอาหารจำพวกคาร์โบไฮเดตและโปรตีนจากถั่ว
จะย่อยง่ายกว่าเนื้อสัตว์นะครับและไขมัน
ทำให้ระบบย่อยอาหารทั้งกระเพาะอาหาร
ลำไส้เล็กเอ่ยลำไส้ใหญ่ของพี่เอ๋ย
หยุดพักจากการทำงานหนักตลอดทั้งปี

รับประทานมากเกินไปนะครับก็จะทำให้น้ำหนักตัวเพิ่ม ดังนั้นรับประทานให้พอเหมาะแล้วก็ไปเพิ่มเติมตรงนี้ฮะผักผลไม้ลดอาหารเค็มจัดหวานจัดและ ไขมันสูงด้วยนะครับ อืมค่ะ

ใช่ค่ะได้ฟังแบบนี้แล้วเหมือนกับได้ดีท็อกซ์ร่างกายนะ

เอาล่ะเดี๋ยวเราจะทำให้สะอาดแล้วนะครับ
เบาๆเรื่องแป้งนิดนึงเสริมผักเข้าหน่อยนะครับ